สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

เช้าวันนี้หลายคนตื่นมาคงได้สัมผัสกับลมหนาว
รวมไปถึงสายฝนที่โปรยปลายลงมาในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างของประเทศไทย
หลังจากนี้เป็นต้นไปคาดการณ์ว่าฝนตอนบนจะลดลงนะครับ
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ต้องระวังหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ปัจจัยสำคัญก็คือมรสุมฤดูหนาว
หรือว่ามรสุมตะวันออกเชียงเหนือนั้นมีกำลังแรงเลยทีเดียวครับ
แรงแบบนี้นอกจากจะทำให้เกิดฝนตกแล้ว
หนึ่งเรื่องที่ต้องระวังก็คือการเดินเรือนั่นเองครับ
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทย
ในระยะนี้คลื่นอาจจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
ดังนั้นต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งด้วย
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าฝนนั้นจะตกจุดไหนบ้าง
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
ภาพแรกนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
กลุ่มเมฆที่ก่อตัวขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
สังเกตว่าตอนนี้เองกลุ่มฝนนั้นมีการเคลื่อนตัวจากบริเวณพื้นที่แถวกัมพูชา
ลงมาบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และถ้าหากเราคำนวณต่อจากนี้เป็นต้นไป สี่สิบแปด ชั่วโมง
ก็พบว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษ
ดังนั้นใครที่อยู่จุดนี้หรือว่าใครที่จะเดินทางไปเที่ยวจุดนี้เนี่ยนะครับ
ต้องระวังเรื่องสถานการณ์ฝนกันหน่อยแน่นอนครับ
เมื่อฝนใต้เพิ่มขึ้นบริเวณทางตอนบนอากาศก็จะหนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่อง
และที่สำคัญครับอากาศบางจุดบางพื้นที่จะลดฮวบ สี่ถึงหก องศาเซลเซียสเลยทีเดียว
ปัจจัยนอกจากจะเรื่องของฝนที่ตกมาในเช้าวันนี้แล้ว
รวมกับมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับต้องเตรียมตัวดีๆหน่อยครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วครับว่าอากาศนั้นจะเย็นลงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะช่วงเช้าและช่วงค่ำ สี่ถึงหก องศา
เย็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบแปดธันวาคมนี้นะครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานของเมืองไทยของเรากันก่อนนะครับ
ถือว่าเป็นจุดแรกที่จะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็น
พื้นที่สีเขียวปกคลุมเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับในพื้นที่ภาคอีสาน
ส่วนพื้นที่ภาคกลางยังมีสีเหลืองอยู่บ้างก็คืออากาศอุ่นมีความชื้นเข้ามาปกคลุม
แต่ว่าวันพรุ่งนี้ครับพบว่าอุณหภูมินั้นจะเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดครับ
พื้นที่ภาคเหนือคาดการณ์ว่าต่ำสุดเนี่ยนะครับ
อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนอีสานตอนบนอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียส
ตอนกลางจะอยู่ที่ประมาณสิบปลายแล้วก็ยี่สิบต้นเท่านั้น
นี่คือความหนาวเย็นที่จะมาเยือนแล้วก็คาดการณ์ว่าจะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันอาทิตย์เลยทีเดียว
ทีนี้เรามาดูกันว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากวันอาทิตย์เป็นต้นไป
สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ
คาดการณ์ว่าตั้งแต่นี้ไปจนถึงวันที่สิบแปดครับ
อีสานนั้นมีโอกาสเย็นลงอีกประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียต
ใครไปเที่ยวภูครับเตรียมเสื้อหนาวไว้เลยนะครับ
เพราะว่าคาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะเย็นลง
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือจะหนาวนานหน่อยครับ
หนาวไปจนถึงวันที่สิบเก้าธันวาครับ
อุณหภูมิเย็นลงประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ใครขึ้นดอยมีโอกาสได้เห็นน้ำค้างแข็งนะครับ
อากาศหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุดที่ประมาณ สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียต

อุณหภูมิก็คาดการณ์ว่าจะเย็นลงอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
นี่คือการคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ

ยังไงใครท่องเที่ยวตามจุดต่างทั่วไทย

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ